วันนี้ก็วันที่สองวันออกสลาก

กันนั้นหรือเราก็ไปดู ตัวเลขกันหน่อย ค่ะ

เราจะแบ่งดูกันเป็นช่วงไป
พยุหะคีรีนครสวรรค์ส่งเข้าประกวดก่อน
มีกลุ่มชาวบ้านไปขอโชคลาภครับ
แล้วก็แก้บนในช่วงกลางดึกที่สำนักสงฆ์พระพุทธบาท

เอาดอกกุหลาบแดงไปร้อยดอก
แล้วก็เอาน้ำแดงไปเก้าขวดประทัดอีกหมื่นนัดนั่น

ไปแก้บนท้าเวสุวรรณหลังจากได้รับโชคครับ

เลขท้ายสองตัวห้าแปดใช่ไหมงวดที่แล้ว

แน่นอนว่าชาวบ้านก็จะเอาเลขปลายประทัดนะครับไปเสี่ยงโชคกันในงวดนี้ด้วยนะครับ

ต้องดูเองว่าเลขมันเลขอะไรโอ้โหแล้วจุดกันกลางคืนซะด้วย
จะเห็นไหมเนี่ยเลขปลายประทัดอ๋อสว่างอยู่

ทำไมเดี๋ยวนี้เลขปลายประทัดเยอะจัง

ปกติข้างบนสองข้างล่างสาม
ใช่ เออหรือว่าข้างล่างต้องแบ่งครึ่งเอ๊ะหรือยังไง

โอเคโอเคครับครับ
ส่วนที่วัดป่าภูจันหอมนะครับหรือวังพญาอนันตนคราช
ในพื้นที่อำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีโอ้โหตรงที่นี่

มีชาวบ้านแวะไปขอโชคลาภจากรูปปั้นพญาอนันตนคราชเก้าเซียน
สูงเฉพาะเสียนนะสูงเจ็ดเมตร
ลำตัวเนี่ยกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ยาวเนี่ย สามสิบเก้าเมตรดอม ยาวเท่าไหร่

ใครต้องการจะส่องหาเลขงวดนี้นะครับ
เรามีกันให้ดูแบบชัดสองจุดด้วยกัน
จุดแรกก่อนนะบริเวณเสาทางเข้าลานพญานาค
นี่ครับ อันนี้เลขมันผุดขึ้นมาเองเลยใช่ไหม
โอ้โหออกมาสวยมากเลย
พอเดินต่อไปประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับจะเห็นตัวเลขอีกชุดนะฮะ
เลขผุดอีก บริเวณลานพญานาคใช่
ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ไม่รู้ใครเขียน
แต่ขอโทษงวดก่อนเขาโดนกัน
คนได้เขาโดนกัน เออ งั้นน่าตาม ครับผม
แต่ถ้าใครอยากได้เลขจากอ่างน้ำมนต์ฤษีเนรต้องแวะไปที่นี่ครับ
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บรรยากาศคึกคักนักเสียงโชคไปกันเพียบไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
คือที่นี่เนี่ยใครชอบเขาเรียกอะไรอะองค์ไหนเรียนเชิญ

ท้าเวสสุวรรณปางเก้าหน้าความสูงสิบหกเมตรนะ
พ่อปู่ฤษีพรหมเมธ กุมารทองเจ้าสัวเฮงเจ้าแม่ตะเคียนหรือแม้แต่พระพิฆเนศ

รำแก้บนสินั่นน่ะโอ้โหฟักทองเต็มเลย
ส่วนเลขโสรสสลตะที่เกิดจากน้ำตาเทียนสีแดง

ผมชอบที่นี่จริงคือ เลขมันหยดลงมาแล้วมันสวย

อ่าแล้วไม่กระจัดไม่กระจายนะครับ
แต่อีมุมขวานี่ปุ้ยมันยังไงวะปุ้ยเอ้ย

นะฮะขอให้ทุกท่านมีโชคแล้วกันนะครับวันนี้ครับ